กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องฟ้าใสต้องร่วมมือร่วมใจกันตอบคำถามเพื่อที่จะกู้วิกฤตให้ได้นะครับกับคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
วันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คนในครอบครัวต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนนะครับและพยายามตั้งใจฟังคำถามให้ดี
เพราะคำถามที่เรากำลังจะถามอยู่นี้นะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเราทั้งหมดพร้อมไหมครับ

เอาล่ะหัวหน้าทีมว่าพร้อมเพราะฉะนั้นขอเชิญคุณแม่น้ำฝนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับ แม่ฝนจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรก
การที่เลือกแต่ละเรื่องต้องวางให้ดีนะครับว่าเราเหมาะที่จะตอบเรื่องไหนอีกสี่เรื่องจะเก็บไว้ให้ใครตอบเอาใจช่วยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ผมมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องนะครับแม่ฝนจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรกนะครับ
เรื่องที่หนึ่ง ศาลหลักเมืองจังหวัดสะแก้ว

เรื่องที่สามเสกโลโซ
เรื่องที่สี่ไทยรัฐทีวี
เรื่องที่ห้าวันสงกราน

แม่ฝนเลือกเรื่องวันสงกรานครับ
วันสงกรานที่ผ่านมาแม่ฝนไปเล่นน้ำที่ไหนครับ?
ไม่ได้ไป อยู่บ้านค่ะ

ลดน้ำให้คนแก่ที่บ้านนะคะให้ทวด

นี่ก็คืออีกหนึ่งประเพณีของเรานะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยต้องลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก่อน
แล้วถึงจะไปเล่นน้ำสงกราน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับเล่นสงกราน
ตัวเลือกที่หนึ่ง ปืนฉีดน้ำ
ตัวเลือกที่สอง น้ำอบ

ดินสอพอง ตัวเลือกที่สี่ดอกไม้ไฟ
ก็คิดว่าตอบได้ค่ะพอเห็นคำถามแล้วก็โอเคคิดว่าได้แน่นอน

ถ้าพร้อมแล้วแม่ฝนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่สี่ดอกไม้ไฟค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ดอกไม้ไฟครับ
แม่ฝนครับยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้แม่ฝนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบอสขึ้นมาตอบคำถามครับ
ยังเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่องสารหลักเมือง ขนมชั้น เสกโลโซไทยรัฐทีวี

เชิญน้องบอสขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ถ้าเป็นใจน้องบอสเองน้องบอสอยากเลือกตอบเรื่องไหนครับ

แล้วถ้าเวลาที่เปิดมาดูแล้วเนี่ยจริงแล้วหนูชอบรายการอะไรในช่องไทยรัฐทีวี

ต้องตอบแบบนี้เด็กคนนี้อยู่เป็นเห็นไหม
ชอบทุกอย่างนะครับที่ไทยรัฐทีวีของเราผลิตขึ้นมานะครับ
แล้วรายการเกมโชว์อะไรอย่างนี้หนูดูบ้างไหมลูก
ไม่ค่อยจะดูครับเพราะว่าจะดูแต่กีฬาครับ
หนูควรดูนะลูกโดยเฉพาะเกมต่อชีวิตหนูต้องดูนะลูก
เอาล่ะถ้าเกิดว่าในช่วงของกีฬามันจะต้องผ่านช่วงข่าวแน่นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บุคคลท่านนี้ดำเนินรายการทางไทยรัฐทีวี ชื่อช่วงว่าอะไร
มีรูปภาพให้ดูนะครับตัวเลือกที่หนึ่ง ถามตรงตรง
ตัวเลือกที่สองตีแสกหน้า
ตัวเลือกที่สามถึงพริก

ตัวเลือกที่สี่ ไทยรัฐเจาะประเด็น ตัวเลือกที่สี่ครับ ครับ ตอบเลยเหรอลูก น้องบอสเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สี่ไทยรัฐ
เจาะประเด็นครับ

อสยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
อสจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ระหว่าง คุณย่าลำดวน พ่อบอยและน้องฟ้าใส
พ่อบอยครับ พ่อบอย
แล้วน้องบอสจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อบอยขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องเสกโลโซลูก

พ่อเป็นแฟนคลับพี่เสกเหรอลูก

ขอเชิญพ่อบอยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เสกโลโซ ออกอัลบั้มชื่อว่า

เคยซื้ออัลบั้มแรกของเสกโลโซครับ
ชอบเพลงชอบเสียงเขาครับ
จะตอบตัวเลือกไหนครับ

บอยครับยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
เหลืออีกหนึ่งท่านที่ต้องขึ้นมาต่อชีวิตในบนนี้
บอยจะเลือกใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

คุณแม่ขึ้นมาตอบเรื่องไหนระหว่างสารหลักเมืองและขนมชั้น

แม่เขาทำประจำครับ
ขอเชิญคุณย่าลำดวนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าเป็นแม่เลือกแม่จะเลือกตอบเรื่องไหนครับ

สารหลักเมืองพี่บอยได้ยินไหม

ย่าก็ทำขนมชั้นที่ทำประมาณสิบกว่าปีอะค่ะ
เรามีอะไรให้แม่เล่นกัน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ขนมชั้นที่อยู่ตรงหน้านี้

มชั้นที่คุณย่าเป็นคนทำ
ตัวเลือกที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองชิ้นที่สอง

ตัวเลือกที่สี่ชิ้นที่สี่ครับ
จะต้องให้ชิมรสชาติครับทีละจานทีละชิ้นเท่านั้น
ผมเริ่มจากตัวเลือกที่หนึ่งก่อนนะครับ

นี่คือตัวเลือกที่สามนะครับ

แต่ละจานละจานเนี่ยผมบอกเลยนะว่า
ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ

อยากจะเทสตัวเลือกไหนบอกผมได้เลยนะครับ

คุณย่าลำดวนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามชิ้นที่สามครับ
ช่วงหน้าเราจะมาฟังเฉลยพร้อมกันว่า
ครอบครัวของเราจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่นะครับ
แต่เราภาวนาว่าขอให้ได้มากที่สุด
หรือถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ได้ทั้งสี่ข้อนะครับคุณย่า
โถถึงกับขนาดยกมือสาธุเลยคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องฟ้าใสกันนะครับว่า
ครอบครัวของเขาจะสามารถร่วมแรงร่วมใจตอบคำถามได้ครบทั้งสี่ข้อหรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
ขนมชั้นที่อยู่ตรงหน้านี้ ชิ้นใดคือขนมชั้นที่คุณย่า เป็นคนทำ

เป็นคำตอบที่
ถูก